คุณผู้ชมคะไปพิสูจน์กันหน่อยบ้านหลังนี้ที่นนทบุรีค่ะ
เธอบอกว่าเป็นบ้านเช่านะคะไฟไหม้เป็นร้อยครั้ง
อยู่ดีก็ไฟไหม้หาสาเหตุไม่ได้ก็พยายามจะถ่ายคลิป
แล้วก็ไปโพสต์คนก็แชร์ต่อกันเยอะก็พยายามจะช่วยหาสาเหตุ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูก่อนว่าไฟไหม้บ้านหลังนี้เนี่ยมันไหม้แต่ละจุดยังไงบ้างนะคะ
นี่ค่ะอันนี้คือคลิปเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคม
คุณส้มอายุยี่สิบเจ็ดปีเขาเช่าบ้านหลังนี้อยู่นะคะ
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ ไฟลุกไหม้เข้าของในบ้านหลายจุดนะคะ
แล้วไหม้แบบต่อเนื่องติดต่อกันเป็นสิบครั้งนะพี่อุ๋ย
ลิ้นชักตู่เสือผ่าถี่นอนกองเสื้อผ้าคนในบ้านก็ช่วยกันดับไฟ
บ้านหลังนี้อยู่ในซอยวัดลาประดุกนะคะที่บางบัวทองนนทบุรีค่ะ
ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบมันก็มีร่องรอยไฟไหม้จริงเยอะเลย
ประตูตู้ทีวีเครื่องปริ้นที่นอนเต็มไปหมด
ยืนยันว่าอันนี้ไม่ได้เกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะไม่มีสายไฟ
เช่าบ้านมาสองเดือนอยู่กันเจ็ดคนครั้งแรกที่ไฟไหม้คือสามสิบกรกฎาคมหนึ่งทุ่ม
กับน้องสาวไปทำงานข้างนอกเหลือลูกเล็กหนึ่งขวบก็คือก็ต้องพาไปด้วย
ก็มีเด็กอยู่ในบ้านนะคะมีลูกคนโตอายุสิบสอง สิบเอ็ด หก สิบเนี่ยไล่กันไป
เพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าบ้านไฟไหม้ที่ประตูห้องน้ำมันเป็นพลาสติก
เด็กก็วิ่งออกมามีรถดับเพลิงมาตอนแรกคิดว่าเด็ก เล่นอะไรกันหรือเปล่า
ฟงจุดไฟหรือเปล่าคาดคันเด็กเด็กยืนยันว่าไม่เลยไม่ได้จุดไฟ
หลังจากนั้นมันเริ่มไหม้ตามจุดต่างโดยไม่มีสาเหตุนะคะ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปบนบานสารกล่าวหรือทำอะไรไม่ดีไว้นะ
ก็พยายามจะคิดว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไร ศัยศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์กันแน่
ตอนแรกเพื่อนบ้านก็ไม่เชื่อคืนนั้นก็เรียกเพื่อนบ้านมาพี่มันไหม้เองจริงนะ
พี่เขาอาจจะพี่อยู่ด้วยพี่อยู่เป็นเพื่อนเขาก็เห็น

ไม่ได้เห็นว่ามันขึ้นตอนมันขึ้นแต่คืออ่าเราอยู่นอกบ้านกัน
แล้วก็อยู่นอกบ้านเนี่ยตรงมุมข้างหลังเนี่ยอยู่กันหมดทุกคน
ไฟก็ลุกตรงโต๊ะรีดผ้าเองเพราะว่าตอนไฟไหม้ก็ก็อยู่ด้วยกันหมดอะ
แล้วใครจะเด็กจะมีความสามารถสร้างเรื่องได้ขนาด
ซึ่งระหว่างที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเนี้ยที่มาเช่าอยู่อะก็ไม่ได้มีปัญหา
อยู่ได้สองเดือนกว่าไม่มีปัญหากับใครไม่ได้อะไรกับใครเลยเพื่อนบ้านก็ดี
อ่าแล้วบ้านนี้เด็กเยอะด้วยนะฮะสามสี่คน ค่ะ
คือคุณส้มบอกเคยจับเด็กไปขังอยู่ในห้องเดียวกันให้หมด
ดูซิจะมีใครจุดไฟไหม้อีกไหม ปรากฏไฟมันลุกนอกห้องที่เด็กอยู่นะฮะ ค่ะ

คุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาทางช่องแปดเนี่ยเขานำกล้องไปติดตั้งเอาไว้ที่บ้านหลังนี้
นี่เราก็ ขออนุญาตทางช่องแปดนำภาพให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะฮะ
เพราะหลายท่านจะแนะนำกันอยู่แล้วเวลาเกิดเหตุอย่างนี้ว่าติดกล้องวงจรปิดสิ
ไหมนั่น อ่า ไม่มีไฟไหม้ เห็นแววตาแมวอยู่ ค่ะ
คุณระวีการถามเพื่อนบ้านนะครับที่เช่าบ้านอยู่ด้วยกันนะ
บอกว่านี่มาช่วยดับไฟอยู่หลายครั้งนะตอนเด็กมาเรียกเนี่ย
ทีแรกก็สงสัยว่าพวกเด็กหรือเปล่า
แต่ก็เห็นกับตาตัวเองที่มันติดขึ้นมาเนี่ยสองครั้ง ก่อนจะมี
คลิปไฟไหม้กระโปรงนักเรียนเนี่ยได้ยินแม่เด็กบอกอยู่เลยบอกเหลือ
กระโปรงนักเรียนนะยังไม่ถูกไฟไหม้แป๊บเดียวไหม้เลยอย่าว่าแต่
ข้าวของเลยเมื่อเช้านี้เธอบอกเธอเห็นเด็กเนี่ยหิว ซื้อหมู
ปิ้งมาให้กินแม่เด็กเอาไปวางหลังตู้แป๊บเดียวไฟไหม้หมูปิ้ง
ถุงหมูปิ้งถูกไฟไหม้ บางทีในกงในเก๊ะมันไหม้ซะอย่างนั้น
นั่นแหละ ท่านผู้ชมครับวันนี้อาจารย์ออสนะฮะ รองศาสตราจารย์ดร.
วิราชัยพุทธวงศ์ จากทางมเกษตรนะครับ นักวิชาการสาขาเคมีนะฮะ
มาตรวจสอบบ้านหลังนี้นะครับนี่ก่อนอื่นอาจารย์ออสก็คุยกับ
เด็กลูกหลานก่อนเลยนะ แล้วก็ดูพวกเสื้อผ้าพลาสติกใน
บ้านมันก็มีนั่นแหละมันก็เป็นสาเหตุของเพลิงไหม้ได้แต่ต้น
ต่อหรือว่าจุดกำเนิดความร้อนเนี่ยยังหาไม่เจอนะแต่อาจารย์ออส
บอกว่าถ้าเกิดทางเจ้าของบ้านไปแจ้งความเนี่ยเขาจะสามารถ
ตรวจพวกลายนิ้วมือแฝงได้เลยนะมันจะดูละเอียดได้นะหรือจะ
ให้อาจารย์ออสเอากล้องอินฟาเรทเนี่ยมาติดตั้งทั่วทั้งบ้านเลย
เพื่อจะพิสูจน์ก็ได้ ถ้าเจ้าของบ้านยอม ค่ะ

ไฟ ซึ่งอะไรบางอย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นพูดผีปีศาจอะไรตามความเชื่อได้เช่นกันนะครับแต่ว่าต้องมาดูนะครับว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะ อ้าว ล่าสุดทางนายอำเภอบางบัวทองกับสภ.บางบัวทองและชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไปที่บ้านหลังนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองตรวจสอบแล้วก็หาสาเหตุให้ว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ